เมื่อช่วงเช้ามีการพูดคุยกันประมาณครึ่งชั่วโมง

กับคุณรับพิพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากบริเวณประตูห้าของวัดพระธรรมกายครับเชิญเลยครับ บรรยากาศที่ประตูห้าและประตูหกวัดพระธรรมกายขณะนี้เป็นไปอย่างปกตินะคะศิษยานุศิษย์ต่างพักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะหลังจากที่ ดี เอส ไอ ยุติการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายชั่วคราวนะคะและ
จะเริ่มปฏิบัติการใหม่ในเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลค่ะรองอธิบดีกรมสอบสวนคดี
เข้าพบพระอาจารย์สนิทวงศ์วุฒิวังโส
ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
เพื่อเข้าตรวจค้นและจับกลุ่มพระธรรมชโย

ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา
ในข้อหาฟอกเงินและรับของโจรนะคะ
โดยใช้เวลาเจรจาหารือบริเวณประตูเจ็ดกว่า สามสิบ นาทีค่ะ
จนได้ข้อสรุปร่วมกันนะคะที่จะให้ศิษยานุศิษย์
พร้อมกับแถลงยืนยันนะคะว่าพระธรรมชโย
ยังอยู่ในอาการอาพาธแปดโรคร้ายแรงค่ะ
และพักรักษาอาการอาพาธภายในวัดพระธรรมกายนะคะ
จะสามารถผ่านเข้าประตูเจ็ดมาได้
ให้ศิษยานุศิษย์ที่รออยู่บริเวณด้านหน้าประตูห้า
เปิดทางเพื่อเข้าไปยังกุฏิดาวดึง
ซึ่งเป็นสถานที่รักษาอาการอาพาธได้
ไปดูบรรยากาศในบางช่วงบางตอนค่ะ
หลังการเจรจาบริเวณประตูห้านานกว่า ยี่สิบ นาที
ยังที่ตั้งก่อนนะคะเพื่อรอให้พระสงฆ์ฉันเพลให้เสร็จเรียบร้อย
และจะนำกำลังเข้ามาตรวจค้นอีกครั้ง
ในช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นของวันนี้ค่ะ
และที่เห็นอยู่ในขณะนี้
ก็เป็นบรรยากาศสดๆบริเวณประตูห้าค่ะ
จะเห็นได้ว่านะคะมีการนำรถกระบะรถของศิษยานุศิษย์
ที่เดินทางมาบริเวณวัดพระธรรมกายมาจอดไว้นะคะ
ขณะที่ศิษยานุศิษย์ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ
รออยู่บริเวณด้านหน้าก็ได้เดินทางเข้าไป
พักผ่อนบริเวณด้านในทั้งหมดแล้ว
มีบางส่วนนะคะที่ยังคง จับกลุ่มอยู่บริเวณรั้วเหล็กด้านหน้าค่ะ
และในเวลา สิบสามนาฬิกา
เพื่อจะขอเจรจากับศิษยานุศิษย์ในการเข้าไปตรวจค้นกุฏิดาวดึง
ซึ่งเป็นสถานที่รักษาอาการอาพาธของพระธรรมชโยค่ะ
รพิพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ